เราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้เมื่อวานเล่าไปคุณผู้ชมส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยค่ะ
เหตุการณ์ที่มีตำรวจทางหลวงสองนายนะคะขับรถไปแล้วไปที่หน้าบ้านของนายประการ
ประธานสภาธนายความศาลจังหวัดพลที่ขอนแก่นแล้วก็แสดงหมายจับ
แล้วก็ถามว่ารู้จักนายวรพลตามหมายจับนี้ไหม ครับ
นายประการก็บอกว่าวรพลเขาออกจากหมู่บ้านไปสองปีแล้วแต่กลายเป็นว่าตำรวจทางหลวงก็พยายามจะควบคุมตัวนายประการ
อืมนายประการก็ไม่ไปเพราะว่าตามหมายจับไม่ใช่ชื่อเขาก็ยื้อยุดกันอยู่อะค่ะ
จนนายประกันบอกว่าผมอะถูกยื้อจนแบบเสื้อขาดเป็นรูโหวเลยครับ

โอ้ แล้วมึงจับกูทำอะไรแล้วน่ะ กูถาม กูเอา โอ้โห พี่ดูนี่พี่จะดิ้นหนีทำไม เอา ทำไม ใครจับพี่เหรอพี่ พี่ดิ้นไปก็เลยจับไว้ดิ โอ้โห กันผิดแล้วนี่ อีกแล้ว ก็ก็ก็ดึงกันด่าผมก็ แกระวังตัวเนาะ อย่ามาควบคุมตัวผม ต้องอยู่ไกลๆดิจะมาแตะตัวมึงจะมาแตะตัวกูทำไม โอ้ ชื่ออะไร ชื่ออะไร เราชื่ออะไร ผมยังไม่ได้ควบคุมตัวคุณ เอ้าแล้วพี่ดิ้นหนีทำไมล่ะ พี่จะดิ้นหนีทำไม ฮะ พี่จะดิ้นหนี ทำไม
นี่ค่ะคุณผู้ชมสงสัยมากเลยว่าเอ๊ะก็ชื่อตามหมายจับมันไม่ใช่
แล้วจะมาจับนายประการได้ยังไงเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังนะคะ
คือประมาณว่าตำรวจจะบอกว่าหน้ามันใช่อย่างนี้เหรอแต่ชื่อกับนามสกุลไม่ใช่อย่างนี้หรอ
คือตอนในคลิปตำรวจก็ไม่ได้อธิบายชัดแต่วันนี้เราได้ข้อมูลมาเพิ่ม
ในประการเพิ่งให้ข้อมูลเพิ่มวันนี้บอกว่าประเด็นคือรูปภาพในหมายจับอะ มันใช่
แต่ชื่อมันไม่ใช่
พอตำรวจถามเขาเลยบอกอ๋อไม่อยู่สองปีแล้วคนนี้
เพราะตำรวจถามชื่อไงว่ารู้จักนายวรชัยไม่ทราบนามสกุลตามหมายจับนี้ไหม
นายประการก็เลยบอกว่าเขาออกจากหมู่บ้านไปสองปีแล้ว
แต่เขาบอกว่าดูสิโดนยื้อยุดจนแบบเสื้อเป็นรูโหวแบบนี้นะคะ
ในประการนบศรีอายุห้าสิบ
เป็นประธานสภาธนายความศาลจังหวัดพลที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ตำรวจทางหลวงสองนายเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่รู้ชื่อไม่รู้นามสกุล
ขับรถทางหลวงหมายเลขทะเบียนหนึ่งกกยหญิงเก้าศูนย์ศูนย์สี่กรุงเทพ
เลขข้างรถสี่สองเก้าเก้ามาจอด
แล้วตอนแรกเนี่ยมาบอกว่าจะจ้างนายประการให้ไปทำคดีมรดก
คือทางอบตมาเรียกให้เลยนะเจ้าหน้าที่อบตมาเรียก

ตำรวจทางหลวงโชว์หมายจับแต่หมายจับเป็นชื่อวรชัย
แล้วก็พยายามจะจับนายประการ
คือนายประกันบอกว่าก็บอกไปแล้วว่าวรชัยออกจากหมู่บ้านนี้ไปสองปีแล้ว
แต่ตำรวจทางหลวงก็ไม่ฟังไงคะก็ถูกยื้อยุดฉุดกระชาก
สุดท้ายเนี่ยนายประการไปแจ้งความนะคะ
ไปแจ้งความเอาผิดตำรวจทางหลวงสองนายนี้
ข้อหากักขังหน่วงเหนียวทำให้เสียทรัพย์
ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบที่สพนสองห้อง
รองสารวัตรก็รับแจ้งความเอาไว้เรียบร้อย
ทีนี้เจ้าหน้าที่อบตดอนดู่นางสาวที่คำพรพรมดีอายุสี่สิบ
เธอก็เล่าให้ฟังเธอบอกว่า
คือเธอก็ซื้อของอยู่ร้านค้าใกล้ช่วงจังหวะที่เกิดเรื่อง
เธอก็เห็นนะว่าตำรวจทางหลวงสองนายเดินมาบอกว่ารู้จักทนายประกันไหม
จะจ้างให้ว่าความเรื่องมรดก
คือพูดว่าจะจ้างให้ว่าความเรื่องมรดก
เธอก็เลยบอกว่ารู้จักก็เลยไปเรียกทนายประการให้
แต่พอทนายประการออกมาตำรวจทางหลวงก็จะรวบตัวทนายประการเลย
แล้วมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ตามคลิปอะค่ะ
มาถามทนายว่ารู้จักคนนี้ไหม

ทนายก็เลยว่าจะให้มาคุยที่นั่งคุยที่ร้านดี

พอรู้จักเขาก็ล็อกทนายเลย
ตามที่รู้นะคะเพราะว่าเห็นจริงเพราะน้องเขาวิ่ง

เขาเลยว่าอ้าวไปล็อกแกเรื่องอะไรไม่มีความผิดอะไร
วิ่งมาก็เห็นเขาไขว้หลังอยู่ พอมาถึงแกก็เลยปล่อย เห็นตอนเขาล็อกแขนครับ ล็อกแขนอันล่วงหลังเลย
ผมไปเขานำเขา ผมได้ยางออกมาพอดีครับ ผมได้ไปเอื้อนเพิ่นครับ อืมไปเรียกพี่แตนมาช่วย อืม อืม ผมได้ยางน้ำกลนเพิ่นมา เพิ่นได้ปล่อยแขนพอดี
ทางผู้กำกับสพนสองห้องบอกว่า

แต่ว่าทางทนายประการเนี่ยยืนยันว่าจะดำเนินคดีเอาผิดกับตำรวจทางหลวงสองนายนี้
แล้วก็จะมีการส่งเรื่องไปปปชด้วยว่าตำรวจทางหลวงสองนายนี้
ปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้องหรือเปล่า
ทางผู้กำกับสพนสองห้องก็เลยบอกว่าจะทำงานตรงไปตรงมานะ
ไม่เข้าข้างใครนะใครผิดใครถูกก็ว่ากันไปตามกฎหมาย
ทีนี้ประเด็นที่มันเพิ่มขึ้นมาก็คือทนายประการบอกแบบนี้นะคะ
คือเมื่อวานนี้ทนายประการบอกว่าสาเหตุสำคัญที่ยื้อยุดฉุดกระชากกับตำรวจทางหลวงสองนาย
ก็คือไม่กล้าขึ้นไปในรถกับตำรวจเพราะไม่รู้ว่าขึ้นไปในรถแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
แล้ววันนี้ทนายประการก็บอกว่าประเด็นมันก็คือรูปถ่ายตามหมายจับ
หน้ามันตรงกับทนายประการเลย แต่ชื่อมันไม่ใช่ ชื่อวรชัย
เขาก็เลยไม่กล้าขึ้นรถไปกับตำรวจเพราะว่าอ้าวหมายจับชื่อมันไม่ใช่เขาอะ
แล้วจะมาจับเขาขึ้นรถอุ้มเขาขึ้นรถได้ยังไง
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็มาช่วยเขาด้วยซ้ำ ทีนี้ค่ะจากเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
มีตำรวจประจำสพแห่งหนึ่งในสังกัดตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น
โทรไปหาด้วยบอกว่าอยากจะขอเคลียร์กับทนายประการหน่อยอย่าให้ข่าวกับนักข่าวได้ไหม
แล้วเดี๋ยวจะพาตำรวจทางหลวงสองนายมาขอโทษที่บ้าน นี่นะคะประเด็นที่มันคืบหน้าก็คือเขาอยากจะมาขอโทษ ครับ
แต่ทนายประกันบอกว่าไม่เขาเองก็เป็นคนมีองค์กรเป็นทนงทนาย
และการกระทำของตำรวจทางหลวงสองนายแบบนี้มันไม่เหมาะสมหรือเปล่า
ก็เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะไม่ได้เป็นการทำคลิปกลั่นแกล้งอะไรใคร
ตำรวจทางหลวงในคลิปก็เป็นตำรวจจริงมีชื่อมีอะไรแล้วด้วย
คนที่รูปร่างท้วมหน่อยก็คือดาบตำรวจสุริยาวงเบาะ
คนที่รูปร่างผอมหน่อยก็คือสิบตำรวจเอกนัทธวุฒิมาเพชร
เป็นตำรวจทางหลวงประจำตู้ยามทางหลวงอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น
และรถก็เป็นรถของตำรวจทางหลวงจริงๆ ทางหลวงก็ เขาก็ฝากผมมามา คุยกับพี่หน่อยแกก็ไม่สบายใจเหมือนกันแหละแกก็ แกก็จะมาขอโทษอยู่เพราะว่ามันมันก็ผิดตัวจริง แกก็ยอมรับอยู่ ในจุดนี้ โอ้ผิดผิดตัวก็บอกเราก็อุตส่าห์บอกแล้วว่าอาจจะอธิบายให้ฟังโอ้โหมันคนละคีย์หน้าเลยนะหนังหน้าผมกับหนังหน้าไอ้เสือ ไม่อยากให้มันเป็นข่าวอะไรพี่มันมีแต่คนพวกเรากันเองเขาก็มันมัน
ทีนี้ค่ะในส่วนของกรรมการบริหารสภาทนายความภาคสี่นายสมศักดิ์
ก็ลงพื้นที่ไปคุยกับทนายประการ
แล้วก็ตรวจสอบข้อที่จริงเรื่องนี้เป็นกำลังใจให้ด้วย
เห็นคลิปภาพแล้วด้วยก็จะมีการคุยกันในคณะกรรมการ

สิ้นเดือนนี้นะคะก็จะคุยกันเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทนายประการก็เลยบอกว่าเนี่ยเตรียมหลักฐานครบแล้ว
ก็มีทั้งภาพถ่ายมีทั้งคลิปมีทั้งเสื้อที่ถูกดึงจนขาดอะ
เดี๋ยวจะแจ้งความเพิ่มอีกหนึ่งข้อหา

จะแจ้งความเอาผิดตำรวจทางหลวงสองนายนี้สี่ข้อหาเลยค่ะ
ก็เดี๋ยวรอฟังทางตำรวจทางหลวงชี้แจงด้วยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ก็มีข้อมูลจากทางฝั่งของทนายประการนะคะ
คือคำถามก็คือว่าถ้าชื่อเนี่ยไม่ใช่แน่
แต่รูปของเขาเนี่ยไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยในหมายจับเนี่ย
แล้วมันใช่คนเดียวกันหรือเปล่าใช่ไหม
มันเปลี่ยนชื่อหรือว่าโอ้โหเอารูปมาผิดเลย

รอฟังทางตำรวจด้วยนะคะ ทุกผู้ชมครับ